ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทแล้วก็การทำผิดกฎจราจรนะคะ
เกิดขึ้นที่ตำบลเสม็ดจังหวัดชนบุรีค่ะเป็นรถจักรยานยนต์วิ่งฝ่าไฟแดง
แล้วก็พุ่งชนเข้ากับรถกระบะอย่างจังเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงสองคนเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเห็นกันชัดเลยเป็นนาทีที่รถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรงข้างหน้าเนี่ยนะคะ
พุ่งชนกันกับรถกระบะบริเวณไฟแดงแยกอ่างศิลาถนนสุขุมวิทในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยกู้ภัยไตรคุณธรรมชนบุรีเขาก็รีบเข้าตรวจสอบ
สภาพของรถจักรยานยนต์ก็พังยับเยินเลยนะคะ
ใกล้กันพบผู้บาดเจ็บสองคนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
กู้ภัยก็รีบให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณแยกอ่างศิลา

ขณะเกิดเหตุบนถนนสุขุมวิทย์ที่เป็นทางตรงเนี่ยเป็นสัญญาณไฟแดงค่ะ
รถจักรยานยนต์คันนี้ขี่มาด้วยความเร็วแล้วก็ฝ่าไฟแดงมา
ทำให้พุ่งเข้าชนกับรถกระบะที่กำลังออกตัวข้ามแยกอย่างแรง
ก็ทำให้ทั้งคนขี่และคนซ้อนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ
เมืองต้นตำรวจก็จะสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป